กับกับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ
กับผมนายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตกราบขอบคุณท่านประธานนะครับ
ที่ได้กรุณา บรรจุกระทู้ถามสดด้วยวาจาของผม นะครับ
กระทรวงมหาดไทย ต่อกรณีในเรื่องที่พี่น้องประชาชนคนกรุงเทพ
ให้ความสนใจและรวมทั้งพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ก็ติดตามดูว่า มหากาพย์เรื่องนี้จะจบลงอย่างไร
โดยเฉพาะประเด็นเรื่อง การต่อสัญญาสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ท่านประธานครับ รถไฟฟ้าสายสีเขียว
ที่เป็นมหากราบอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ
ถ้ามองย้อนหลังกลับไป ผู้ที่เกี่ยวข้อง
ได้ตัดสินใจในการที่จะได้ต่อสัญญาสัมปทานไปแล้วก่อนหน้านี้
จะมีเงินสะพัดไม่น้อยกว่าสี่แสนล้านบาทครับท่านประธานครับ
ซึ่งเงินสี่แสนล้านบาท ผมไม่มั่นใจว่า
มันจะเป็นเงินที่ตก เป็นผลประโยชน์ไปสู่พี่น้องประชาชน
หรือว่ามันเป็นเรื่องที่จะไปสูบเลือดกินเนื้อจากพี่น้องประชาชน
คนไทยทั้งประเทศและคนกรุงเทพมหานคร
ที่จะต้องใช้รถไฟฟ้าสายสีเขียว
ในพื้นที่ กรณีรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่เป็นสัญญาหลัก
ที่เป็นปัญหาที่ เกิดความขัดแย้งกันอยู่ในขณะนี้
ที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้
ในเรื่องของการที่จะหาแนวทาง
ว่าจะดำเนินการอย่างไรกับเรื่อง
สัญญารถไฟฟ้าสายสีเขียวที่จะหมดอายุสัญญาสัมปทาน
ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หรือว่าอีกเจ็ดปีข้างหน้า

ในแนวทางที่เรารับทราบข้อมูลข่าวสารก็คือว่า
ตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเอง
ได้เสนอเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เพื่อขอความเห็นชอบในการที่จะขอ
ต่อขยายอายุสัญญาสัมประธานออกไปอีก สามสิบ ปี
จากปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ
ไปถึง สองพันห้าร้อย เอ่อ สองพันหกร้อย กว่า
ใน สามสิบ ปีที่ต่ออายุสัญญาสัมปทาน
ได้มีการกำหนดเงื่อนไข
ภายใต้ราคาผู้โดยสาร
จะเป็นจากคูคศไปจบที่นะครับ
การเคหะสมุทรปราการ
ที่ หกสิบห้า บาท ท่านประธานครับ
จากคูคศไปถึงนะครับสถานี
เคหะที่สมุทรปราการ

ที่ปรากฏออกมาก็คือว่า คนที่ขึ้นรถโดยสาร รถไฟฟ้า
จะขึ้นอยู่ที่ระยะประมาณ สิบถึงสิบสอง สถานี
ฉะนั้นตัวเลขที่ถูกกำหนดมาที่ หกสิบห้า บาทเนี่ย
ผมไม่ทราบว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเองได้ตั้งคณะทำงาน
ขึ้นมาศึกษาหรือว่าติดตามดู
สิ่งที่กทมชงขึ้นมาหรือว่าท่านมีส่วนไปสมรู้ร่วมคิด
หรือว่าสมรู้นะครับรู้เห็นกับสิ่งที่จะต้องให้กทมเสนอขึ้นมา
ภายใต้เงื่อนไขสัญญาขยายสัญญาสามสิบปีและราคาที่หกสิบห้าบาทหรือไม่
แต่ท่านประธานครับ ในขณะนี้ท่านประธานคงทราบดีว่า
พี่น้องประชาชนทั้งคนกรุงเทพทั้งพี่น้องประชาชนทั้งคนทั้งประเทศ
ที่เดินทางเข้ามากรุงเทพมหานคร อยู่ในสภาวะที่เรียกว่า
สินค้าแพงค่าแรงถูกเงินไม่มีจะใช้ จะอดตายกันทั้งบ้าน
ทั้งเมืองไปหมดแล้ว ไหนจะค่าไฟแพง ไหนจะน้ำมันหลักน้ำมันขึ้นราคา
สินค้าข้าวของอุปโภคบริโภคขึ้นนะครับ ทุกชนิด
เป็นการผลักภาระให้กับพี่น้องประชาชนทั้งสิ้น แต่ในทิศทางกลับกัน
เสนาบดีที่ชื่อพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ที่ผมขออนุญาตถามท่าน ในคำถามที่หนึ่ง
ที่ท่านพยายามที่จะนำเรื่องนี้เข้าสู่การ พิจารณาของที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
มาประมาณสี่ครั้งในการที่จะต้อง เดินหน้าเพื่อต่อสัญญาสัมปทานโครงการรถไฟฟ้า
สายสีเขียวหรือว่า บี ที เอส ในสัญญาสัมปทานหลัก
ก็คือในส่วนของอ่อนนุชไปจนถึงนะครับสถานีหมอชิด
แนวทางที่จะท่านจะดำเนินการต่อไปนี้ท่านจะดำเนินการอย่างไร
ท่านจะคงยังยืนยันในการที่จะต่อสัญญารายเดิม
ไปอีกสามสิบปีแล้วก็คิดราคาที่หกสิบห้า
หรือว่าท่านจะนะครับมีวิธีการอย่างไรในการที่จะ
รักษาผลประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพมหานคร
และคนไทยทั้งประเทศขออนุญาตคำถามหนึ่งครับท่านครับครับ
ขอเชิญท่านดีนะครับท่านบริหารเวลาสิบห้านาที
ตอบสามครั้งนะครับขอเชิญนะครับ ครับกราบเรียนท่านประธานสภา
ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอเรียนให้เกิดความเข้าใจ
ได้สัมปทาน ของสายหลักมาเดิมนะครับ แล้วเขาก็มีระยะสัมปทานสามสิบปี
ภายใต้เงื่อนไขเขาดำเนินการทั้งหมดเลยในการก่อสร้างในการ
จะต่อขยายหนึ่งขึ้นมาส่วนหนึ่ง ต่อมาทางรฟมนะครับ
โดยรัฐบาลขณะนั้น ท่านประธานครับขออนุญาตนิดเดียวเสียงผมฟังไม่ได้ยินเลยครับ
ที่รัฐมนตรีพูดเนี่ยครับผมก็จะถามต่อไปได้ครับ เพราะว่า มันจะไกล ครับ
หรือว่าท่านใส่แมสพูดผมไม่ทราบนะครับแต่ผมฟังไม่รู้เรื่องเลยท่านประธานครับ
ครับรัฐมนตรีใช้ตู้นู้นก็ได้ครับตู้ที่ถอดหน้ากากได้ครับผมครับ
ขออนุญาตทวนอีกครั้งนะครับ ว่า โครงการไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ย
นะครับเอาในปัจจุบันนี้นะครับ ได้รับสัมปทานโดยเงื่อนไขคือ
เขาดำเนินการก่อสร้างทั้งหมดเดินรถทั้งหมดจัดหารถทั้งหมด
แล้วรายได้ที่ได้ในช่วงสามสิบปีก็เป็นรายได้ในช่วงสัมปทานก็เป็น
ของเขา นั่นเป็นจุดเริ่มต้นต่อมากรุงเทพมหานครซึ่งเป็น
หน่วยงานที่กำกับเพราะในขณะนั้นในขณะที่เริ่ม
กระบวนการนี้ยังไม่มีรฟมไม่มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า
การ เดินรถไฟฟ้าเหมือนกันด้วยนะครับ กระทรวงมหาดไทยในขณะนั้น
นี่ก็ให้ กรุงเทพมหานครเป็นเหมือนหน่วยรับผิดชอบ
บริหารโครงการบริหารสัมปทาน กรุงเทพมหานครก็ได้ไปขยาย
ส่วนต่อขยายหนึ่งขึ้นมานะครับในส่วนต่อขยายหนึ่งเนี่ย
ไม่มีโรงรถไม่มีป้อมบำรุงไม่มีศูนย์อำนวยการทั้งสิ้น
หมายความว่าไม่มีเรื่องของสัญญาณ กรุงเทพมหานครก็ไม่มีทางอื่น
ดำเนินการก็จ้างบริษัท บี ที เอส เดินรถเพื่อเมื่อสร้างแล้ว
ก็ต้องเดินรถ ต่อมารัฐบาลในขณะนั้น ก็ได้ ให้โอนเรื่องของการก่อสร้าง
ตามแผนงานของระยะที่สองเนี่ยส่งต่อขยายสองไปให้รฟม.
รฟมก็ดำเนินการก่อสร้างอันเนี้ยเริ่มต้นปัญหาอันแรก
เพราะว่าท่านก็ผมได้เรียนแล้วว่าส่วนหลักเนี่ย
เมื่อจบสัญญาสัมปทานแล้วจะเป็นสมบัติกรุงเทพมหานคร
ส่วนต่อขยายหนึ่งก็จะเป็นสมบัติกรุงเทพมหานคร
ไปลงทุนแน่นอนในการดำเนินการเนี่ยมันก็จะเกิดความยุ่งยาก
พี่น้องประชาชนอย่างแน่ถ้าเป็นคนละเจ้าดำเนินการ
หมายความว่าอย่างน้อยประชาชนก็ต้อง ลงรถ
รัฐบาลในขณะนั้นต่อมาจึงได้ให้โอนโครงการนี้กลับมาให้กรุงเทพมหานคร
เป็นผู้รับผิดชอบแต่ว่า รฟมดำเนินการไปแล้วก็เริ่มสร้าง
ก็ให้สร้างจนจบ แต่โอนมาเนี่ยก็จะโอนภาระหนี้มาด้วย
กรุงเทพมหานครเมื่อรับมา ก็จะต้อง จ้างเดินรถเพราะว่า
เพื่อให้เป็นผู้บริการเดียวกันนะครับเมื่อสร้างเสร็จเมื่อสร้างเสร็จ
เพราะตอนโอนมายังสร้างเมื่อเริ่มต้นที่กทมรับมาเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จ นะครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือว่า ปัญหาภาระหนี้สินที่ตามมา
กรุงเทพมหานครจะดำเนินการอย่างไร
นะครับ หนึ่งกับสองนี้หาผู้ประกอบการนะครับปรากฏว่าทำแล้วไม่มีใครสนใจที่จะมา
เพราะว่ามันเป็นช่วงที่มาต่อด้านปลายแล้วก็จะต้องมีภาวะขาดทุน
ถ้าไม่ไม่มีเชื่อมต่อกับ รายเดียวกับท่อนหลัก
ว่าอย่างนั้นนะครับอธิบายให้คนฟังง่ายๆ
นะครับ ทางกรุงเทพมหานครก็มาพิจารณาแนวทางว่าจะดำเนินการอย่างไร
ก็ดำเนินการขั้นต่อไปคือขอเงินสับหนุนจากรัฐบาล
รัฐบาลในขณะนั้นก็คงจะพิจารณาอย่างไรนี่ผมคงไม่ตอบแทน
รัฐบาลก็หาเงินกู้ให้ กับ หนี้ในส่วนนี้
นั่นคือปัญหาว่ากรุงเทพมหานครก็ยังมีปัญหาหนี้สินอยู่ดี

อีกเรื่องหนึ่งคือถ้าเมื่อสร้างเสร็จเนี่ย
คือวางระบบสัญญาณนะครับเพื่อจะให้เดินรถได้ว่างั้น
อีกส่วนหนึ่งนะครับในขณะในขณะเดียวกัน
ในการเดินรถนี่ก็จะมีปัญหาเรื่องของการขาดทุน
ทั้งต่อขยายหนึ่งและต่อขยายสอง
นั่นคือปัญหาที่กรุงเทพมหานคร รับทราบว่าจะเกิดปัญหานะครับ
เมื่อ รัฐบาลจะให้เพียงแค่เงินกู้
ปัญหาคือเมื่อร่วมทุนแล้วเนี่ย
มันจะต้องมีปัญหาเรื่องค่าโดยสารแน่นอน
หนึ่งเรื่องปัญหาของหนี้สินที่กรุงเทพมหานคร
ก็อยากได้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับ
จึงได้นำเรื่องนี้เข้าหารือคอสชว่า
จะดำเนินการอย่างไรต่อหนี้ส่วนนี้นะครับ

จะได้ทราบว่ามันมีที่มาอย่างไร
เพราะคำถามเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับ
คำสั่งคสชนี้ก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
เจรจาตามกฎหมายเลย
ว่าสามารถเจรจากับผู้ผู้ดำเนินการเดิมได้นะครับ
สิ่งที่จะต้องชี้แจงพี่น้องประชาชนและสมาชิกผู้ทรงเกียรติให้เข้าใจก็คือว่า
มันมีกฎหมายร่วมทุนอยู่ทำไมไม่ทำ

ถ้าทำตามพรบร่วมทุนจะใช้เวลาประมาณสองปี
นั่นคือปัญหาหนี้สินที่กรุงเทพมหานครแจ้งว่า
ไม่สามารถจะแบกรับภาระทั้ง โครงสร้างพื้นฐานที่โอนมา
มันกระเทือนต่อการบริการของกรุงเทพมหานครด้านอื่นๆนะครับ
จึงให้ขอให้คอสชแก้แก้ช่วยแก้ปัญหา
คสชจึงตั้งกรรมการชุดนี้ขึ้นมา
เจรจาหน้าตาโครงสร้างของกรรมการชุดนี้

มันมัน คณะกรรมการก็ดำเนินการ
ในข้อสั่งการของคสชนั้นเมื่อดำเนินการเสร็จนั้น

ให้กระทรวงมหาทัยเนี่ยทำตามขั้นตอนแล้ว
นำเสนอคอรมอตัดสิน ตกมีมติว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
ในการที่จะแก้สัญญา ที่หลายคนเรียกว่าต่อสัมปทาน
เอาละเอาว่าแก้สัญญาก็คงเปลี่ยนแปลงสัมปทาน นะครับ
นั่นคือหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยนำเสนอ
ต้องนำเสนอ ไม่ว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
ก็ต้องไปให้มันจบสุดทาง
ไม่ใช่การไม่นำเสนอคือคำตอบ
หรือคำนำเสนอคือตอบว่าจะต้องให้นะครับ
อันนี้ตอบให้เห็นโครงร่างที่เข้าใจว่า
กรุงเทพมหานครมีปัญหา

แนวทางที่แก้คือให้เกิดความโปร่งใสที่สุด
แม้ว่าโครงการนี้ไม่ใช่จัดซื้อจัดจ้าง

มีการดำเนินตามการตามขั้นตอน
โดยคำนึงถึงพี่น้องประชาชน

เรื่องอยู่ที่คอรมอนะครับ

ก็ได้สามครั้งสี่ครั้งอย่างท่านพูดนะครับที่ท่านได้กรุณาเรียน
เพราะในคำสั่งขอสชบอกว่าเมื่อดำเนินการเสร็จแล้วเสนอ
ครม.ครม.ก็จะมีมติให้ เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเท่านั้นจบ นะครับ
ไม่ใช่กระทรวงมหาทัยไม่ใช่ผมเสนอนะครับ
และไม่ใช่กระทรวงมหาดไทยไปเจรจา
แล้วน่าจะผิดกฎหมายด้วยที่ผมจะไปยุ่งกับราคาหรือว่าข้อตกลงอะไร
เพราะผมไม่ใช่เป็นกรรมการในการที่จะเจรจาตกลง
เพราะฉะนั้นการที่มากล่าวอ้างว่าผมมีส่วนรู้เห็นเป็นใจหรือไม่อย่างไร
มันถูกมันแพง นะครับกับผมตอบในขั้นนี้ว่า
ไม่ว่าจะถูกหรือแพงกับผมไม่เกี่ยว
ก็ผมมีหน้าที่เอาเรื่องที่เขาเจรจาเสร็จเสนอครม.
เพื่อให้คอรมอมีมติว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบต้องจบที่นั่น
ไม่ใช่เสนอแล้วเห็นชอบหรือเสนอไม่เสนอแล้วคือได้ไม่ใช่

ขณะนี้เรื่องเนี่ยยังคอรมอเนี่ยยังอยู่ที่คอรมอ.
แต่คอรมอเนี่ยให้มาปรับตัวเลขเท่านั้นแต่จะไม่ไปเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น
เพราะผมถือว่าคณะกรรมการก็ทำมาจบขั้นตอนแล้ว
มันจะแพงก็ไม่ต้องเห็นชอบ มันไม่โปร่งใสก็ไม่ต้องเห็นชอบ
มันไม่ถูกต้องคอรมอก็ไม่เห็นชอบ
ท่านจะได้เห็นด้วยว่าเสนอมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม

ก็ให้เป็นข้อมูลกับครม.เพื่อให้ครม.ตัดสินใจ
นะครับครม.ก็ฟังแล้วจะตัดสินใจ
แม้ทั้งรัฐสภาทรงเกียรติแห่งนี้ก็อภิปรายไม่ไว้วางใจ
ข้อมูลต่างเหล่านี้ก็ไปอยู่ใน ข้อมูลที่
ครม.ทั้งครม.ต้องใช้เป็นข้อมูล
อย่างที่ท่านถามวันนี้ก็ต้องเข้าไปอยู่ว่า
มี ท่านสมาชิกสมาชิกสภาผู้แทนได้ท้วงติงไว้ว่ามันแพง
เขาเอาเข้าไปหมดขณะนี้ยังไม่มีการพิจารณาใดทั้งสิ้น
จะออกมาเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวท่านลองผมลองฟังผมอธิบายต่อไป
ครับท่านมีเวลาอยู่เหลืออีกสี่นาที
ผมผมตอบในขั้นนี้แค่นี้ก่อนก็ได้ครับ
แล้วท่านถามใหม่สรุปแล้วเข้าใจนะครับว่า
ไม่ใช่ผมคอสชเขาพยายามจะไปแก้
ท่านนี้เขาถามว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้เรียนท่านนายกรัฐมนตรีว่ามัน
ในเรื่องที่เราทำข้อมูลเนี่ยมันเลือกตั้งผู้ว่า
กรุงเทพมหาราชการกรุงเทพมหานครและสภาใหม่
นายกรรมตรีก็เลยบอกว่าให้ชะลอการที่จะไปพิจารณาในคอลโม
จึงไม่มีการเอาเข้าเข้าในคอรมออีกก็อยู่ที่เลขาครมอยู่ขณะนี้นะครับ
ผมได้เรียนถามท่านนายกรัฐมนตรีผมคงพอตอบได้แทนท่านในตอนนี้ว่า
ท่านบอกว่าให้ทำเรื่องเมื่อผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ไม่ว่าท่านใดเข้ารับหน้าที่ใหม่สภาใหม่ให้ทำเรื่องถามกลับไปว่า
กรุงเทพมหานครโดยสภาและผู้บริหารจะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไร
เพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครตอบมาว่าจะทำอย่างไร
ถ้าตอบมาว่าจะดำเนินการเองทั้งหมดปล่อยให้สัมประธานหมดอะไรก็แล้วแต่
ไอ้ที่เสนอทั้งหมดจบหยุด จะไปเจรจาทำงานใหม่ประมูลใหม่
โทษทีหา พี พี พี ใหม่ทำอย่างไร อยู่ที่ ผู้บริหารและสภา
กรุงเทพมหานครดำเนินการได้เลยนะครับ ได้เลยจะเอาถูกเท่าไหร่ก็ได้

ครับท่านเหลือเวลาอีกสามนาทีเศษนะครับถ้าใช้ไปสิบนาทีเศษครับ
คำถามที่สองท่านประเดิมชัยเชิญนะครับ ครับ
กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ
ประเดิมชัยกัน ประเดิมชัยนะครับสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
เขตห้าดินแดงห้วยขวางขออนุญาตท่านประธานครับ
จากการที่ผมได้ฟังท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ

ผมเชื่อว่า พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งกรุงเทพมหานคร
และคนไทยทั้งประเทศ
ก็คงที่จะมีความรู้สึกที่ไม่แตกต่างไปจากผม
ท่านตอบ ในความพยายามที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบ
ในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกรุงเทพมหานคร

โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว
จากหมอชิดไปอ่อนนุช

ในส่วนของเจ้าของสัญญาสัมปทาน

มอบหมายไปให้กรุงเทพมนครเนี่ย
เป็นผู้บริหารจัดการหรือว่าเป็นผู้ดูแล
ฉะนั้นกระทรวงมหาดไทยเองจะปฏิเสธความรับผิดชอบ
การที่ท่านตอบแล้วเอาสามสัญญา
มาพัวพันแล้วสร้างให้เกิดเงื่อนปมเงื่อนปม
ในการสร้างปัญหาความยุ่งยาก

อันนี้มันเปรียบเสมือนการเขียนบทละคร
ที่ทำให้นะครับดูเปรียบเสมือนว่านะครับ
มีความจำเป็นที่จะต้อง
หาทางในการแก้ไขปัญหา
แต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมด
เกิดขึ้นอยู่กับขบวนการของหน่วยงาน
และรวมทั้ง ท่านรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นผู้กำกับดูแล
ท่านจะปฏิเสธความรับผิดชอบในส่วนตรงนี้ไม่ได้
ในเมื่อสัญญาหลัก เจ้าของ สัมปทานคือกระทรวงมหาดไทย
แต่กระทรวงมหาทัยเองจะไปบอกว่า
มอบหมายให้กทมไปพิจารณาแล้วนำเสนอขึ้นมา
ท่านเองเคยไปดูไหมว่ากอทมเนี่ยนะครับ

มอบให้กรุงเทพธนาคมบริษัทลูกของกรุงเทพมหานครทำ
ซึ่งเต็มไปด้วย แหล่งแห่งผลประโยชน์

สร้างภาระให้กับพี่น้องประชาชน
ฉะนั้น ท่านไม่สามารถที่จะตอบปฏิเสธตรงนี้ได้
นำมาสู่คำถามที่สองท่านประธานครับ

ท่านเป็นเพียงผู้มีหน้าที่ในการที่จะรวบรวมความคิดเห็น
หรือว่าความเห็นจากกรุงเทพนครหรือว่าคณะกรรมการ
ที่ตั้งโดยคณะคำสั่งนะครับคสชนะครับที่ตั้งนะครับเมื่อก่อนที่
หลังจากที่มีการเลือกตั้งเมื่อเมษาปีหกสอง
เรามีการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มีนาปี สองพันห้าร้อย
คำสั่งนี้ออกหลังจากมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ก่อนที่จะมีคณะรัฐมนตรีที่มีที่มาจากการเลือกตั้ง
เพียงแค่สิบเจ็ดวัน ท่านมาอ้างว่านะครับ
ถ้าไม่ใช้คำสั่งนี้จะทำให้เกิดความเสียหายจะต้องมีความจำเป็น
จนถึงถึงวันนี้ ท่านยังหาทางออกเรื่องนี้ไม่ได้เลย เป็นเวลาเกือบ

ก็ยังหาข้อสรุปและจุดจบไม่ได้
และรวมทั้งท่านทราบไหม
ว่านะครับสัญญาหลักที่จะหมด
อายุสัมปทานในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ย
กรุงเทพมหานครในฐานะที่เป็นหน่วยงาน
ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของท่าน
ในส่วนสัญญาหลักออกไปอีก สิบสาม ปี
ให้หมดสัญญาในปี สองพัน
ถามว่า กรุงเทพมหานครใช้สิทธิ์อะไร
ในการไปต่อขยายอายุสัญญา
ในขณะที่ว่าสัญญามันยังไม่หมด
ไปต่อให้เขาอีกสิบสามปี
ในสัญญาหลักก็คือในส่วนของ

เพื่อที่จะให้มันไปสอดคล้อง
กับในสัญญาส่วนที่สองที่ท่านบอก

พื้นที่ตากศิลป์สถานีตากศิลป์บางว่า
และอ่อนนุชสำโรงที่มีการจ้าง
ที่ท่านกล่าวอ้างถึงเมื่อสักครู่ว่า
กทมมีความพยายามที่จะหาคนมาเดินรถแล้ว

ถ้าใครเข้ามาเดินรถก็บ้าแล้ว

เพราะว่าไอ้ส่วนหัวส่วนท้ายเนี่ยนะครับ

ผู้โดยสารหลักเนี่ยมันอยู่ในส่วนของ
หมอชิดอ่อนนุชเป็นหลัก
ฉะนั้นใครจะกล้ามาลงทุน

รู้ว่าลงทุนก็ขาดทุนเนี่ยนะครับ
แต่กรทมกับกระทรวงมหาทัย

ในการที่จะทำให้สองเรื่องเนี่ย
มาผูกเป็นเรื่องเดียวกัน

กรทมไม่สนไม่ได้ยินยอมในการที่จะรับ

ก็โยนไปให้กรุงเทพมหานคร

ที่ทำให้เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ ฉะนั้นตรงนี้ท่านต้องตอบนะครับว่า
ประเด็น ที่กทม ไปต่อสัญญาอายุสัมปทานในส่วนของสัญญาหลักไปอีก สิบสาม ปี
ถือว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชน ที่มีรายรับจากทั้งค่าตั๋วโดยสาร
และรายได้ส่วนอื่นที่หาผลประโยชน์จากตัวสถานีทั้งในเรื่องเผื่อของ
ทั้งในเรื่องของพื้นที่ค้าขาย ทั้งในเรื่องของการนำเอานะครับ
เคเบิลใยแก้วที่อยู่ในตัวรางรถไฟเนี่ยครับ ไปให้ เอกชนหรือว่าบริษัทเช่านะครับ
ซึ่งเขาสามารถสร้างรายได้มหาศาลในส่วนตรงนี้
ฉะนั้นขออนุญาตเรียนถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับว่า
ท่านในฐานะที่เป็นผู้กำกับดูแล กรุงเทพมหานคร
ท่านได้ดำเนินการกระทำอะไร ที่เกี่ยวข้องในฐานะที่เป็นผู้กำกับดูแล
ที่กรุงเทพนครทำนอกเหนืออำนาจหน้าที่ที่
ทำให้ รัฐเสียหายและประชาชนเดือดร้อน ใน
ขณะนี้และในอนาคต ขออนุญาตถามถามเป็นคำถามที่สองท่านประธานครับ ขอเชิญรัฐมนตรีนะครับท่านมีเวลาอยู่ประมาณสี่นาทีครับ
เชิญนะครับ กราบเรียนท่านประธานสภา
มีคำพูดที่อาจจะต้องอธิบาย ว่า ปมต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องกัน
ถูกต้องที่สุด ในเมื่อมีทั้งส่วนหลัก
ส่วนต่อขยายหนึ่งส่วนต่อขยายสองเป็นสายเดียวกันที่ต้องให้พี่บริการพี่น้องประชาชน

เราไม่สามารถที่จะให้ผู้ประกอบการคนที่หนึ่งสองสามมาได้
ถ้ามีสามบริษัทประชาชนก็ต้องขึ้นลงรถสามหน
นั่นคือปัญหาว่าแม้กระทั่งในพรบร่วมทุน
ในการที่จะทำนี่ ในการที่จะพิจารณาส่วนใหม่เป็นกฎหมาย
จะต้องเอาส่วนหลักมาพิจารณาร่วมด้วย
อย่างเลี่ยงไม่ได้ กับผมไม่ได้ตั้งปัญหา
ย้ำใหม่ว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้น
รฟม.ท่านก็ได้เรียนเองว่า
ไปอยู่ช่วงท้ายรฟมเองก็ทำไม่ได้

คสชก็ถึงบอกให้เป็นเจ้าเดียวกันซะ

กรุงเทพมหานครก็อยากได้แต่ไม่อยากได้หนี้
รัฐบาลบอกไม่ได้ต้องรับหนี้ไปด้วย

เพราะฉะนั้นปมต่างต้องเกี่ยวกันแน่นอน
ไม่สามารถจะสลัดไปได้เลยนะครับ

จะต้องเอาเรื่องโครงการเก่ามาพิจารณาด้วยแน่นอน

คณะกรรมการที่เจรจาเป็นคนทำ
ก็มาพูดถึงการกำกับสักเล็กน้อยว่า
ขอเรียนให้ได้เข้าใจว่าการกำกับนั้น
แจ่มชัดว่ากำกับให้องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ย

แต่ไม่ใช่ไปทำในสิ่งที่ผมไม่มีอำนาจ
เช่นการที่เขาจะพินาเรื่องการดูรถเขาทำกับสภาเขา
เขาจะตัดสินใจทำอย่างไรเขาคิดกับสภาเขา
เรื่องงบประมาณจะทำอย่างไรเขาเป็นคนคิด
กับผมไม่ได้เข้าร่วมช่วงสภาด้วย
เราไม่สามารถออกความคิดได้เลยในการที่ไปนั่น
แต่ผมกำกับได้เช่นถ้าไม่บริสุทธิ์
เดี๋ยวผมก็จะเรียนให้ทราบว่าทำอย่างไร
ถ้ามีความไม่โปร่งใสอันนั้นขั้นตอนนั้นทำได้
แต่ไม่ใช่ไปบงการสั่งการเข้าไปเสนอความเห็นว่า
ให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่อำนาจหน้าที่
และไม่มีอำนาจหน้าที่เขาไม่เคยเชิญผมไปประชุมสภา
เว้นแต่บอกว่าให้ไปเปิดวันแรกเท่านั้นเอง
ไม่เคยมีอำนาจเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการบริหารกรุงเทพมหานคร
กำกับทำเท่าที่จำเป็นเท่านั้น
อันนี้คงตอบโดยรวมสองเรื่องด้วยกัน
ย้ำไปอีกทีว่าท่านบอกว่าแล้วจะแก้ไม่ได้

แล้วเรียนย้ำอีกครั้งไม่ว่าจะรัฐสภาแห่งนี้
หรือในครม.ท้วงติงสิบเอ็ดหน มีทั้งหมดหลายสิบข้อ
ครม.ก็ต้องเอาข้อมูลจากจากกรุงเทพมหานครเขาเป็นคนทำชี้แจงมา
ขณะนี้ก็ยัง ผมก็ไม่ทราบว่าครม.เนี่ยถ้าเอาเข้าเนี่ยเขาจะมีความเห็นอย่างไร
รวมทั้งความไม่โปร่งใสก็อยู่ในหัวข้อนี้กทมก็ชี้แจงมาว่าทำอย่างไร
แล้วทำจบแล้วสองปีกว่ามานี้ก็ต้องฟังว่าตกลงเนี่ยจะให้เห็นชอบไปเนี่ย
มีคนเขาท้วงติงมาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยก็โทษวินัยครบถ้วนนะ
และผมก็ได้ยืนยันนะขณะนี้ไม่พิจารณา ให้ผู้ว่า
ท่านใหม่ได้พิจารณาหาแนวทางแล้วก็ย้ำว่าผมไปบัญชาการ
ว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ได้ผมว่าท่านก็คงไม่เชิญผมไป
ไปว่าจะทำอย่างไรนั้นผู้ว่าท่านใหม่ก็คงไม่เชิญผมไปหรอกนะ
เพราะท่านก็ต้องพิจารณาดำเนินการแล้วก็ตัดสินใจที่ดำเนินการกับสภา นะครับ
ก็เรียนยืนยันส่วนในเรื่องเมื่อสักครู่นี้
คงเข้าใจว่าเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่ากรุงเทพมหานคร เรื่องโครงการเนี่ยนะครับ
ก็จะมีคณะกรรมการ กระทรวงมหาดไทยเนี่ย เนื่องจากในในในข้อกำหนดเนี่ย
ว่าเมื่อหมดสัญญาแล้วเนี่ยสมบัติทั้งหมดเนี่ยจะเป็นกรุงเทพมหานคร
เทพนครก็จะเป็นเจ้าของเขาเป็น องค์กรปกครองท้องถิ่น
เป็น เป็น นิติบุคคลของเขานะครับเราคงไม่เข้าไปยุ่งใน ในในส่วนนั้น
ทีนี้การเดินรถเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับเมื่อสร้างเสร็จสองท่อน
ตามที่ว่าแล้วเนี่ยไม่เดินเนี่ยประชาชนก็ได้ผลกระทบ
สร้างเสร็จแล้วทำไมไม่เดิน นะครับนั่นคือ ในขณะนี้ยังไม่มีการทำอย่างไร
หาคนมาดำเนินการสัมปทานก็ไม่มีใครมาเขาก็จ้างเดินรถไปก่อน
กรณีที่เขาจ้างเดินรถนี่คำตอบแรกคือเพื่อให้ประชาชนได้ขึ้น
เหมือนปัจจุบันนี้ยังได้ขึ้นอยู่นะครับ การจะขึ้นค่าจะจะเก็บค่าโดยสารยังไม่ได้เข้าติ
ก็ไม่ได้เก็บอยู่ในขณะนี้นะครับตกลงประชาชนได้ประโยชน์ได้ขึ้นรถ
แล้ว กรุงเทพมหานครก็ยังไม่ได้จะเก็บเพราะเป็นภาระกับประชาชน
ไม่มีข้อยุติว่าจะเก็บเท่าไหร่เขาก็ยังไม่ได้เก็บใดทั้งสิ้น
ในขณะนี้นะครับ แต่การเดินรถเนี่ยมันสำคัญนิดหนึ่ง
การจ้างเดินรถเนี่ยไม่ใช่เหมือนจ้างมาทำเฉยๆพอจ้างเดินรถก็จะมีข้อกำหนดว่า
จะต้องเดินกี่ขบวนต่อกี่นาทีกลางวันกลางคืน
คนที่รับจ้างเดินรถต้องจัดหารถมาด้วยอันนี้แหละเป็นปมนะครับว่า
ทำไมเขาถึงจ้างสิบสามปีหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมตอบได้เพียงว่า
เขาต้องทำเพราะเขาจะต้องให้บริการประชาชนแต่ทำถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมาย
เรื่องนี้อยู่ในขั้นตอนของมีการดำเนินการตามกฎหมายอยู่
ปปชกำลังดำเนินการอยู่ถ้าผิดก็ต้องดำเนินการ
ถ้าผู้ว่าท่านใดทำแล้วนั่นผมก็จะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
นั่นคืออำนาจหน้าที่ผม นะครับขณะนี้ตอบได้เลยว่า
เขา เขาทำเพื่อบริการประชาชนถูกกฎหมายผิดกฎหมายเขารับผิดชอบ
มีคนดำเนินการตามกฎหมายอยู่มีการร้องเรียนอยู่นะครับ
นั่นเป็นส่วนหนึ่งที่คอรมอก็ดูเอาถ้ายังมีเรื่องอยู่
ก็เลยยังไม่เอามาพิจารณาก็คงตอบรวมรวมว่าสุดท้ายทั้งหมดเนี่ย
มีเจตนาอย่างเดียวให้ประชาชนได้รับบริการ

ถ้าจะเก็บเงินมีปัญหาก็อย่าเพิ่งไปเก็บ
ถ้าจะหาผู้ประกอบการใหม่จะต้องไปแก้สัญญามีปัญหาก็หยุดก่อน
แล้วนี่แหละก็จึงถามผู้บริหารผู้ใหม่กับสภาใหม่ว่าจะทำอย่างไร

ผมยังมีความรับผิดชอบเต็มที่ในการกำกับ

แต่ว่าเป็น ท่านประเดิมชัยยังมีเวลาครับ
สภาที่เคารพครับ ขออนุญาตเป็นคำถามที่สามนะครับ ต่อกรณีที่ท่านรัฐ
รีได้ช่วยตอบนะครับ ซึ่ง ก็ไม่พยายาม
ที่จะตอบในสิ่งที่ผมถาม ผมถามว่าท่านเนี่ย ในฐานะที่เป็นผู้กำกับเนี่ยนะครับ
เมื่อเห็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแล กำลังกระทำการในสิ่งที่จะทำให้เกิดความเสียหายต่อราชการ
โดยเฉพาะในเรื่องของการที่นะครับ ไปต่อสัญญาสัมปทานในสายหลัก
ก็คือในส่วนของสถานีอ่อนนุชนะครับไปในส่วนของสถานีหมอชิด
อีกสิบสามปี ทั้งๆที่สัญญายังไม่หมด
ซึ่งจะหมดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง กลายเป็นว่าในสัญญาหลักนี่นะครับ
จะไม่จะไปหมดในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อประชาชน
ส่วนขั้นตอนจะมีใครไปร้องหน่วยงานตรวจสอบให้ลงโทษอย่างไร
มันไม่ใช่สิ่งที่ผมถาม แต่ผมถามท่านในฐานะที่เป็นผู้กำกับดูแล
เมื่อรับทราบในสิ่งที่เป็นข้อมูล ว่าหน่วยงานที่อยู่ภายใต้การกำกับการกำกับดูแลของท่านเนี่ย
ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่า ผู้บริหารในช่วงนั้นเนี่ย
เป็นช่วงผู้บริหารที่มีมาจากการแต่งตั้งโดยการยึด อำนาจหรือว่ารัฐประหารที่มีท่านเป็นหนึ่งอยู่ในนั้นอยู่ด้วย
หรือว่าสาเหตุสาเหตุนี้เลยทำให้ท่านไม่ลงไปติดตามตรวจสอบ
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบว่าสิ่งที่กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการเนี่ย
มันชอบธรรมมันถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลยกับไอ้สิบสามปี
ที่มันจะต้องไปผูกพันกับในกรณีที่กทมจ้างเดินรถ
ไม่ว่าจะเป็นบางว่าตากสิน ไม่ว่าจะเป็นอ่อนนุชแบริ่ง
มันคนละเรื่องแต่อย่าท่านอย่าเอาสองเรื่องนี้มารวมเป็นเรื่องเดียวกัน
ตั้งคำถามเลยครับคำถามที่สามครับ ท่านประธานครับ
เชิญนะครับ ผมเหลือเวลาหรือเปล่าครับ เกิดไปแล้วครับ
เกินแต่อนุโลมไหมครับเกินไปแล้วครับ ครับก็ขออนุญาตถามท่านประธานผ่านไปถึงรัฐมนตรีนะครับว่า
เมื่อข้อมูลทั้งหมดอยู่เป็นอย่างนี้นะครับ ท้ายที่สุดแล้ว
ข้อสรุป ที่ท่านจะต้องดำเนินการ ในฐานะที่เป็นผู้กำกับ
ท่านได้มีการตั้งคณะทำงานของท่าน ขึ้นมาศึกษา เรื่องนี้บ้างหรือไม่
หรือว่าท่านมอบหมายให้กับกรุงเทพมหานคร ที่เป็นผู้รับผิดชอบในการบริหารโครงการ
เป็นคนคอยเสนอเรื่องเพื่อชงมาให้ท่านนำเข้าสู่
คณะรัฐมนตรีแต่เพียงอย่างเดียวครับ ครับคำถามสุดท้ายนะครับ
เวลาก็เกินแล้วนะครับแต่ว่า อนุโลม ครับเชิญ นะครับครับผม ครับผมจะตอบเร็วที่สุดครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า สัมปทานสิบสามปีอะไรเนี่ยนะ
ไม่มี ไม่มีการไปต่อสัญญาสัมปทาน สิบสาม ปี ไม่มีนะครับ
เมื่อสร้างเสร็จเขาก็จ้างเดินรถ ผิดถูกอย่างไรในขณะนี้เนี่ย
ก็ต้องดูในส่วนนั้นนะครับ ในส่วนของครม.เอง
ในการพิจารณาตามผลเจรจา
ที่ครมได้ผมเรียนตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ย

อย่างไรก็ตามในส่วนของฝ่าย

แต่คนทำจะมีถูกผิดนั้น

ก็รวมการชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจว่า
อันดับหนึ่งยังไม่มีการต่อสัมปทานใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับโครงการเรื่องนี้
โครงการหลักยังคงอยู่ที่ปีเจ็ดสองเหมือนเดิม
โครงการใหม่ยังไม่มีกรทมจ้างเดินรถอยู่
ยังไม่ได้ทำสัมปทานให้ใครทั้งสิ้นไม่มี
การจ้างเดินรถมีเพื่อให้เดินรถได้
ถามว่ามีปัญหาอะไรอย่างไร
แต่ว่าการทำถูกหรือผิดนั้นอยู่ในขั้นตอนกฎหมายที่ต้องพิจารณา
ผมถึงบอกเป็นเรื่องหนึ่งที่คอรมอก็ถือเป็นข้อพิจารณาว่า

จะมีมติออกไปได้ไหมตามข้อเจรจานะครับ
ในส่วนของการกำกับนะครับก็เรียนว่าถ้าเมื่อผลออกมาว่าการต่อสัญญาเขาทำมา
สัญญานั้นเดินแล้วจ้างเดินรถถ้าไม่จ้างก็คงไม่มีเดินรถได้
ไม่มีต่อท่านประธานนะครับยืนยันไม่มี
กฤษฎีกาบอกว่ามีผลบังคับใช้ก็ยังไม่เห็นข้ออันใดที่จะต้องไปตั้ง
กรรมการไปดำเนินการ ต่อเมื่อปปชชี้มาว่าการดำเนินการไม่ถูกต้อง
นั่นแหละจะต้องมีการตั้งกรรมการนั่นคือการกำกับ
เรียนย้ำนะครับไม่มีการปล่อยเพิกเฉยไม่มี
แล้วที่ทำทั้งหมดมานั้นยึดอยู่บนผลประโยชน์พี่น้องประชาชน
ความโปร่งใสความถูกต้องตามกฎหมายจึงยังไม่มีการลงมติใดทั้งสิ้น
แล้วในขณะนี้ก็สามารถบอกได้โดย ข้อจบเลยก็คือว่า
จะถามกลับไปที่กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นผู้บริหารใหม่
ขึ้นมาสภาใหม่ ซึ่งจะมีข้อมูลทุกอย่างและมีความตั้งใจที่บริการ
พี่น้องประชาชนให้ดีสุดตัดสินกำหนดแนวทางมาว่าจะทำอย่างไร
นั่นคือหน้าที่ที่ที่กรุงเทพมหานครต้องทำกับผมคงไปขอทราบว่าจะทำอย่างไร
จะไปร่วมด้วยเขาคงไม่ มาให้ผมไปร่วมคิดหรอกครับ
เขาก็จะทำตามหน้าที่เขา ถ้าทำได้อย่างไรก็คงแจ้งเรามา
ถ้าแจ้งมาว่าทำได้ไอ้เรื่องที่ทำมาเราจะเข้าครม.ว่ากรุงเทพมหานคร
แจ้งว่าดำเนินการได้ให้ยุติเรื่องก็จบ
เรื่องของคสชทั้งหมดไม่ต้องไปสนใจหกสิบห้าหรือเท่าไหร่ก็ไม่ต้องสนใจ
ต่อสัญญาหรือไม่ไม่ต้องสนใจ อยู่ที่ว่า อ่า
ผู้บริหารใหม่และสภาใหม่จะตัดสินใจดำเนินการเรื่องนี้อย่างไร
แต่ต้องอยู่บนผลประโยชน์พี่น้องประชาชนนั่นคือสิ่งที่ผมจะกำกับ
ขอบคุณท่านประเดิมชัยและท่านรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับ
ท่านได้ใช้เวลาไป ท่านประเดิมชัยใช้เกินไปสองนาทีนะครับ
รัฐมนตรีใช้เวลาเกินไปหกนาทีก็ขออภัยท่านสมาชิกด้วย
ที่ไม่สามารถบริหารเวลาได้ภายในเวลาที่กำหนด
แต่ว่าโดยที่เป็นกระทู้ถามนะครับก็จำเป็นต้องคุมเวลา